ขอทำดีมากันที่สาวแซ่บของดิฉันกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับน้องลำไยหายทองคำ
ปกตินะคุณผู้ชมค่ะเราจะเห็นลีลาของลำไย

แต่คราวนี้บอกเลยว่าอารมณ์หนูเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะคะพี่
ด้านต้องมาเห็นภาพคนตีกันหน้าเวที
งานนี้ลำไยบอกนักดนตรีหยุดหยุดสต๊อปเลยค่ะ
ขอสั่งสอนซะหน่อยเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยค่ะ

คุณพี่คนที่ตีกันเมื่อกี้คุณพี่เสื้อลายด้วยค่ะจับออกไปทั้งคู่เลยค่ะ
เสื้อลายทหารด้วยค่ะ ออกไปทั้งคู่เลย
เสื้อลายนี้ค่ะทั้งคู่เลยนะคะ
มีใครจะตีกันอีกไหมคะ ยกมือบอกนะคะ

จะได้ไม่ต้องรบกวนคนอื่นเนาะ

ถ้าเกิดอยากจะทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหาส่วนตัวกัน
ออกไปด้านนอกนะคะ เพราะคนอื่นเข้ามาสนุกกันเนาะ

ทุกคำพูดเลย
พูดนิ่งนะเขาไม่ได้พูดด้วยอารมณ์นะ อยากถามว่าอายไหมคะที่รัก
เป็นไงคุณผู้ชมจากนักร้องขอรับบทคุณครูแป๊บนึง
มองจากบนเวทีแล้วมันอดไม่ได้จริง
คือคนอื่นเขากำลังสนุกกันอยู่
แต่ด้านต้องมาเสียอารมณ์เพราะพวกนักเลงตีกัน
น้องลำไยก็เลยจัดให้สักหนึ่งแมทค่ะประกาศแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาพาคนตีกันออกไปเลย
พูดชัดบนเวทีใครมีปัญหากันรบกวนออกไปตีกันข้างนอกเลยนะคะ
ข้างในเนี่ยเขาจะสนุกกันโอ้โหเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
เรียกเสียงเฮจากผู้ชมหน้าเวทีได้แบบสนั่นหวั่นไหว พอเคลียร์เสร็จอะ ค่ะ
กลับมาร้องเพลงสร้างความสุขให้แฟนได้แบบโจ๊ะเหมือนเดิมเลยจ้า
คลิปนี้นี่คุณผู้ชมเชื่อไหมมีคนเข้ามาดูห้าล้านหกแสนวิวอะโอ้ โอ้
น้องลำไยเองก็เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนะคะด้วยการส่งอีโมติคอนหน้าหัวเราะจนน้ำตาเล็ดกันเลยทีเดียว
ขณะที่แฟนคลับต่างก็พากันชื่นชมคำพูดของน้องบนเวทีบอกว่าน่ารักมากมีสติ
ควบคุมอารมณ์และสถานการณ์ได้ดีได้ใจแฟนคลับไปเต็ม
ยังดูเป็นมืออาชีพด้วยนะเออเพราะว่าเคลียร์เหตุการณ์หน้าเวทีได้แบบปุบปับ
แล้วก็กลับมาร้องเพลงสร้างความสุขให้แฟนได้ม่วนกันต่อไปเอาจริงนะ
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนักร้องเขาไม่ชอบหรอกเพราะว่ามันทำให้แฟนเพลงที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
มันกร่อยมันไม่สนุก แต่จริงแบบนี้ดิฉันว่าผู้จัดงานเนี่ย
เอาให้ดูเป็นตัวอย่างเลยคนไหนตีกันจัดการมาเลย
นอกจากเชิญออกไปขอปรับด้วย
ค่าจ้างศิลปินมาวงนึงเนี่ยของลำไยเนี่ยหลักแสน
ตีกันกี่คนจับมาสิบคนตีกันเอามาหารเอาสิ
ยังจะตีกันอีกไหมใช่ คนละร้อยก็ได้ตั้งเยอะ แล้วแต่เอา
จริงนะแบบนี้ไม่น่ารักเลยไม่ควรทำนะคะ
กินอะไรก็ขอให้มีสติอยู่ในขอบ
ไปดูคอนเสิร์ตมันก็ต้องม่วนน่ะเนาะ ก็มาตีกันเฮ็ดหยังเนาะ แม่นแม่